มาดูเกมปาร์ตี้อักษรปริศนา
กดกิ่งด้วยกดกิ่งเลยมาเลย ไอเจไม่พร้อมรีบเลย

อันนี้ไม่ทันแล้ว
ถูกต้องหมดแล้ว พอพอขึ้นอย่างนี้แล้วพอพี่เจ๊ดำพูดอะเออใช่ว่ะ ไม่ใช่แล้ว
มันอยู่ให้สลับได้ไหม นึกไม่ออกเลย

ติกาอยู่เลยเนี่ย เดี๋ยวกันนะกะทิเดี๋ยวนะ

มาคนแรกมานั่งให้เขาบีบอยู่ตั้ง นาน กู เออใช่

ชื่อเอาสกุลอ๋อแต่ข้างหลังสลับใช่ไหม

เก่งว่ะ

ดี๋ยวนะอุ้ย ไม่วอร์ด Yes. ถูกต้องครับ เออว่ะ

เอาจริงนะเราไม่น่าบอกเขาเลยว่า

ลำบากมึงกับกูเลย มึงมึงไม่เห็
ผู้หญิงไม่ได้มึงเนี่ย เออ เอ้า โอ้ ยอันนี้อันนี้

แค่นั้นเอง แต่ว่า

ตายแล้ว เดี๋ยวก่อน เจ๊ดำก่อน

ผิดครับ เจมส์แมดดิสัน

ไม่ไม่เดี๋ยวนะมึงเหมือนไอ้คอนเนอร์กูเมื่อกี้

นี่หลอกเหรอหลอก ไอ้นี่หลอกกู
โอ้ตะกี้กูเกือบไปแล้วกูบอก ได้ ไอวอเกอร์ ต้องครับ สามสาม

นี่แค่ไลฟ์ตะกี้เอางี้แล้วกัน

นะ

กูชนะมึงอะไรเนี่ย

โอ้โห

น่าจะกูแล้วแหละ
อย่าลืมไปฉีดโบท็อกซ์ด้วยตีนกาเริ่มมาแล้ว
จมูกดูสันเป็นคมมาก ยัง

เออโอ้โหดูนี่ แหละ อะ นี่แหละได้หน้าตาแบบนี้แล้วคุณเป็นกูรูแล้วคุณเจวรปัตร ใช่